ท่านผู้ชมครับไปดูภาพจากอ่า

ที่บ้านหลังหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้

อันนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้จากด้านบนของบ้าน

ยันอยู่สักพักหนึ่ง โอ้ยหน้าคว่ำลงไปเลยค่ะ
นี่แล้วเขาก็นอนอยู่พักนึงนะ
นี่ฮะมันเจ็บนะหัวทิ้มลงไปแบบหน้ากระแทกอะ
เสียงหมาเห่ากันเนี่ยเกลียวเลย
แล้วก็ลุกขึ้นมา พยายามประคับประคองตัวเองขึ้นมาเนี่ยครับ
ภาพนี้เจ้าของบ้านถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
บันทึกเอาไว้แล้วก็เอาไปเผยแพร่ผ่านทางสังคมออนไลน์นะ
ผู้ชายคนนี้ร่วงลงมาหน้ากระแทกพื้นนะครับ
พอลุกขึ้นมาก็เดินแทบไม่ไหวฮะ
เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะครับในกรุงเทพ

ลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามวันก่อน
ผู้ชายที่ปีนเข้ามาในบ้านชื่อในต้นอายุประมาณสี่สิบ
เคยอยู่ที่บ้านของเขานี่แหละแล้วก็ขโมยของ
แม่ก็เลยแจ้งความจับก็ไล่ออกจากบ้านไป
แล้วกลับมาปีนเข้าบ้านตกลงมาอย่างภาพที่เห็น
คาดว่าคงจะเมาด้วยนะครับ
แล้วที่เข้ามาเนี่ยพอเข้ามาแล้วก็มาขโมยสุนัขของเขาไป
พอได้สุนัขเปิดประตูหน้าบ้านแล้วหลบหนีไป
ระหว่างก่อเหตุพี่ชายอยู่บนบ้านเห็นก็เลยถ่ายภาพ

คาดว่าน่าจะโกรธแค้นที่ถูกจับได้ว่าขโมยของและถูกแจ้งความ
ดำเนินคดีก็เลยกลับมาขโมยหมาที่บ้าน
เหล้าเมามาอย่างเงี้ยเขาก็ มาอย่างเงี้ยตามที่พี่ผมเล่านะ อืมแล้วเขา ถ้าว่าถ้าคนไม่เมาอะพี่โดดอย่างนั้นยังไงก็ไม่มีไปนั่งงั้นหรอก อือฮึ ปี เอาแล้วขาออกเขาออกไปยังไงอะ
ประตูพี่ประตูเขาเคยอยู่ไงประตูมันประตูเล็กมันหมุนได้ครับ
มันเป็นประตูไฟฟ้าใช่ไหมแต่ว่าประตูเล็กอะสามารถหมุนเปิดได้

ใช่ครับเปิดจากข้างในได้แต่เปิดจากข้างนอกไม่ได้

เพราะนายคนนี้รู้ไงว่าเคยอยู่บ้านนี้ไง
ว่าถ้าประตูจากข้างในเนี่ยเปิดออกไปได้ตอนแรกเลยต้องปีนเข้ามาก่อน
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังไล่ตามตัวอยู่นะครับ
ในต้นคนนี้ยังจับไม่ได้แต่แอบกลับมาที่บ้านหลังนี้อีก มาอีกเหรอคะ?
เอาหมามาคืนเอาหมามาวางไว้หน้าบ้านคราวนี้ไม่
ปีแล้วเอาหมาวางหน้าบ้านแล้วไปเลย